คุณผู้ชมฮะเรามาดูกรณีของผู้ว่าปูนะครับ
ก็คือผู้ว่าวีรศักดิ์วิจิตแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
โพสต์ไว้ประมาณสิบเจ็ดชั่วโมงที่แล้วสักประมาณทุ่มหนึ่งของเมื่อคืนนี้
ยังบอกว่าสมุทรสาครไปต่อพวกเราต้องสู้พวกเราต้องทำงาน
แต่ปรากฏว่าถ้าไปดูอีกเฟสหนึ่งของผู้ว่าปูเหมือนกันนะฮะ
คือเฟสศักระวีศรีแสงธรรมซึ่งเป็นนามปากกาของผู้ว่าปู
ที่ใช้ในการเขียนหนังสือเอ้าปรากฏว่าช่วงประมาณสองทุ่ม
คือสิบหกชั่วโมงที่แล้วคุณ ผู้ว่าปูเนี่ยโพสต์ ตัดพ้อ ค่ะ
และเหมือนจะทำหนังสือลาออกจากราชการ โพสต์ยาวมากเลยนะ
โพสต์ยาวเลยนะฮะทีนี้หลายคนมีความสงสัย
ผู้ว่าปูท้อจากระบบราชการหรือท้อจากเรื่องสุขภาพของตัวท่านเองนะครับ
คืออย่างนี้ครับสิ่งที่ผู้ว่าปูโพสต์ออกมา
เราดูในเฟสที่สำคัญก็คือเฟสศักระวีศรีแสงธรรม
ซึ่งเป็นนามปากกาของท่านนะท่านโพสต์ออกมายาว
บอกว่ายามดีใช้ยามไข้รักษาหรือเปล่าหรือไม่รักษานะฮะ
คือมีคนถามผมมาเยอะเลยไม่ย้ายกับเขาเหรอ
เพราะว่าเป็นช่วงฤดูการโยกย้ายผู้ว่าไงคุณ
คำสั่งของกระทรวงมหาดไทยออกมาเหมือนกันแล้วนะฮะ
แต่ว่าไม่เห็นมีชื่อในคำสั่งหรือว่าผมเกษียณในปีนี้หรือเปล่า
คนก็ถามผมมาซึ่งจริงผมเกษียณปีหน้า
ผู้ว่าตอบแบบนี้ครับบอกว่าอยากย้ายเช่นกันครับ
เหตุผลของผมก็คือสุขภาพผมไม่แข็งแรงออกพื้นที่ได้ไม่มาก
ไปมาก็ไม่สะดวกหลายคนเป็นห่วง
คือออกจากสิริราชแล้วแต่ร่างกายมันไม่เหมือนเดิม
ผมยอมรับเลยมันทิ้งร่องรอยไว้เยอะเลยโควิดเนี่ยนะฮะ
เหนื่อยทั้งไอทั้งจามมีน้ำมูกหอบง่าย
แล้วก็มีอาการล่าสุดคือเกร็งด้านขวาค่อนข้างมาก
หมอบอกว่าผมเครียดหนักพักผ่อนน้อยต้องถนอมชีวิตมากกว่านี้
แต่ผู้ว่าบอกว่าขณะที่งานในสมุทรสาครไม่เครียดคงไม่ได้
กระทรวงบอกว่าผมทำงานมากเกินไป

ผมทำงานมากเกินไปจะย้ายให้ไปอยู่จังหวัดอื่น
งานโควิดเบาขึ้น แต่ผมก็เป็นห่วงชาวบ้าน
ก่อนถึงฤดูโยกย้ายขอผมเป็นพนักพิงให้กับชาวบ้านอุ่นใจก่อน
ว่าเรายังไม่หนีไปไหนผมเกษียณปีหน้านะครับ
ผมบอกทุกคนเลยนะครับผมบอกคนใหญ่ในกระทรวง
ถึงเหตุผลการย้ายว่าผมอยากย้ายไปอยู่ที่อื่น
เพราะสุขภาพร่างกายล้วนมันสู้อยู่ที่สมุทรสาครไม่ไหวคุณ
เพราะอะไรสมุทรสาครควรจะมีคนเก่ง
มาอยู่ที่นี่ ตัวผมเองเนี่ยมันมีปัญหาด้านสุขภาพ
ผมก็คิดสระตะในใจเหลือเกินว่าผมเนี่ยควรจะยุติแล้วนะครับ
ทีนี้ผู้ใหญ่ในกระทรวงซึ่งหมายถึงมหาดไทยนะครับ
เขาก็บอกว่าเอ๊ะถ้าผู้ว่าปูจะย้ายไปสุพรรณเนี่ย

เพราะว่าตรงนั้นมีนักการเมืองอะไรเขาครองที่อยู่
หรือจะกลับไปอ่างทองซึ่งเป็นบ้านเกิดของผู้ว่าปู

ผมก็เลยงงว่าเรื่องของจังหวัดเล็กจังหวัดใหญ่มันยังไงกันแน่
มาอยู่สมุทรสาครสามอำเภอ
หรือว่าทางกระทรวงเขาเอาเรื่องของอำเภอมาวัดนะ

ยามดีใช้ยามไข้ไม่รักษา
มาถึงตรงนี้คนสนิทกันก็คงรู้แล้วว่าผมเลือกจะทำยังไงนะครับ
แล้วก็เหมือนว่า พอคนเข้าไปอ่านก็ตีความว่าผู้ว่า จะลาออก

ลาออกทั้งที่เกษียณปีหน้านะ
แต่จะลาออกซะตั้งแต่ตอนนี้เลย
เพราะว่ามันมีคำที่ผู้ว่าโพสต์บอกว่านึกถึงคำพูดของลูกสาว
ที่ปลอบพ่อว่าพ่อต้องดูแลสุขภาพ

อยู่ในราชการอีกแค่ปีเดียวแต่อยู่ในชีวิตหลังเกษียณอีกหลายปี
แล้วก็คุณหมอก็พูดเหมือนกันบอกว่าต้องดูแลสุขภาพเป็นหลักนะ
แล้วก็ถ้าเราจะพักเราจะหยุด
มันก็คงมีข้าราชการคนอื่นที่เขาขึ้นมาแทนเราได้ในการทำงานตรงนี้
ก็เลยเหมือนว่าผู้ว่าปูตัดสินใจที่จะลาออกจากตำแหน่งนะครับ
ทีนี้ฮะตอนสักสองทุ่มยี่สิบเมื่อคืนนี้
ปรากฏว่านักข่าวติดต่อผู้ว่าปูไปเยอะเลย
ผู้ว่าปูยืนยันกับสื่อมวลชนบอกว่าเขียนข้อความโพสต์เองทั้งสิ้น
และอีกอย่างได้มีการร่างหนังสือลาออกไว้ตั้งแต่หนึ่งสัปดาห์ที่แล้วแล้ว วันนี้ครับ สิบหก สิงหาคม จะเป็นฤกษ์ยามจะเป็นเว
ลาที่จะไปยื่นหนังสือลาออกราชการต่อผู้บังคับบัญชา แล้วเชื่อว่าจะมีผลสิ้นปีงบประมาณก็คือสิ้นเดือนกันยายนนี้
และขอกลับไปอยู่ที่บ้านที่จังหวัดอ่างทอง
ผู้ว่าก็พูดทิ้งท้ายเหมือนตอนโพสต์เลยบอกว่าสู้ไม่ไหวแล้วจริง
พอแล้วจบแล้วคุณ
ทีนี้ฮะในเฟสศักระวีศรีแสงธรรมแล้วก็รวมถึงเฟสอีกเฟสของผู้ว่า
ผู้ว่าวีรศักดิ์วิจิตแสงสีเนี่ยปรากฏว่าคนไปแสดงกำลังใจเยอะเลย
ไปให้กำลังใจท่านเยอะเลยแต่หลายคนก็เคารพการตัดสินใจของผู้ว่าปู
บอกว่าถ้าผู้ว่าลาออกพวกผมก็เคารพการตัดสินใจ

คือหลายคนก็เป็นห่วงสุขภาพของผู้ว่าปู
แล้วก็แสดงคอมเมนต์อีกเกือบ สองพัน คอมเมนต์นะคะ
ตอนนี้เริ่มติดแฮชแท็กกันแล้วนะฮะ

โอ้โหนักข่าวก็พยายามที่จะติดต่อผู้ว่าปูให้ได้
ทีมข่าวของเราที่สมุทรสาครไปดักเลยคุณ
ดักที่สารากลางจังหวัดนะฮะตั้งแต่ช่วงเช้าเลย
แต่ว่ารอแล้วรอเล่าผู้ว่าปู
ไม่ได้เดินทางเข้าสารากลางนะครับ
มีรายงานว่าผู้ว่าปูไม่ได้อยู่ในจวนผู้ว่าด้วย

ทีนี้ทีมข่าวก็ติดต่อสอบถามไปยังรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
รองผู้ว่าธีรพัฒน์คัดมาศนะฮะคัชมาศนะครับ
รองผู้ว่าบอกว่า ตัวของรองเองก็ยังไม่ได้เจอผู้ว่าเลย
เห็นข่าวจากทางเฟซบุ๊กเหมือนกันว่าผู้ว่าเหมือนตัดเพาะเหมือนอยากลาออก
อย่างไรก็ตามนะฮะก็เข้าใจ
ท่านผู้ว่าเองน่าจะมีเหตุผลและสาเหตุสำคัญมาจากเรื่องของสุขภาพ
เพราะว่าเดิมทีท่านผู้ว่าคือมีสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง
แต่ว่าท่านมีจิตใจที่เข้มแข็งสู้งานมาก
ประกอบกับพอป่วยโควิดสิบเก้าอะไรของตัวท่าน
มันก็เปลี่ยนแปลงไปโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพนะครับ
รองผู้ว่าบอกว่าผมนะประทับใจในการทำงานของผู้ว่าวีรศักดิ์มาก
ตอนที่ผู้ว่าเข้าโรงพยาบาล
ผมดูแลพี่น้องชาวสมุทรสาครเหมือนกัน
แต่ผมนะคุณนะ เอาแบบอย่างจากท่านผู้ว่าปูมาใช้
ในการดูแลประชาชนนะครับ
ท่านผู้ว่าเป็นคนทำอะไรตั้งใจจริงจัง
ลงพื้นที่ดูแลทุกสุขของประชาชน
ลงถึงพื้นที่จริงช่วยแก้ไขปัญหา
โลแกนของท่านผู้ว่าปูก็คือทำทันที

ถ้าท่านทราบนะท่านจะแก้ไขโดยทันที
อกจากนี้ยังเป็นแบบอย่างให้นักปกครอง
หากท่านลาออกจริงนะท่านรองผู้ว่าบอกว่าเสียดายมากครับ
ที่ท่านว่าท่านอาจจะสุขภาพไม่ค่อยดีด้วยอะไรต่างๆนะครับแต่ก็ยังไม่ได้พบท่านนะฮะยังไงก็ตามแต่ก็คงต้องพบพบท่านก่อนนะ
ครับเพื่อที่จะได้พูดคุยกันบ้างนะครับก็
เสียดายนะครับอย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะครับว่าท่านก็เป็นคนดีนะครับว่าเป็นนัก
ปกครองที่ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับของนักนักปกครองทุกคนนะครับในการปฏิบัติหน้าที่นะครับที่เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ คุณผู้ชมรอสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าทีมข่าวของเราพยายามตามตัวผู้ว่าปูให้เจอนะฮะ
ท่านจะยื่นหนังสือลาออกในวันนี้จริงหรือเปล่านะครับก็เป็นข่าวที่น่าตกออกตกใจเหมือนกันนะ
เพราะว่าสื่อใหญ่นำเสนอหมดเลยทุกสื่อเลยจริงนะฮะ
ทีนี้จากสมุทรสาครคุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมดูเรื่องของที่ลพบุรีหน่อยค่ะ ครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะชาวลบบุรีเนี่ยให้กำลังใจผู้ว่าลบบุรีถามว่าผู้ว่าจะลาออกหรือเปล่า
ไม่ใช่นะคะ คือผู้ว่าลพบุรีเนี่ยทำหนังสือขอวัคซีน จะเอาวัคซีนเนี่ยมาจัดสรรให้กับชาวลพบุรี
ทำหนังสือไปหกฉบับแต่ยังไม่ได้รับการจัดสรรวัคซีนเลย
ซึ่งตอนนี้ค่ะถ้าเกิดเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ของชาวลพบุรีนะ
มีคนลบบุรีได้รับวัคซีน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ทีนี้ผู้ว่านิวัฒน์รุ่งสาครก็มีการพูดในที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด
บอกว่าเข้าใจความรู้สึกของชาวลบบุรีนะ
แม้ว่าตัวผมเนี่ยตัวผู้ว่าเนี่ยจะทำหนังสือไปหกฉบับ
แต่ก็ไม่สามารถหาวัคซีนมาฉีดให้ชาวลบบุรีอย่างเร่งด่วนได้
เอาจริงผมว่าในใจของผู้ว่าลบบุรีเนี่ยก็คงคิดหนักอยู่เหมือนกันนะฮะ
บอกโอ้โหจะดูแลพี่น้องประชาชนแต่ว่าพวกอาวุธมันไม่มา
ขอไปแล้วขอไปเล่าก็ยังไม่ได้สักทีนะครับ
ทีนี้คนลบบุรีเขากลัวว่าผู้ว่าจะท้อ
คนลบบุรีก็เลยมาส่งกำลังใจให้บอกว่าผู้ว่าอย่าเพิ่งท้อเลยนะ

ทีนี้ก็ต้องสอบถามทางด้านทางรัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
นายสาธิตปิตุเตชะก็พูดถึงกรณีจังหวัดลบบุรีเหมือนกัน
ว่ามีการทำเรื่องขอวัคซีนมาเนี่ยนะคะแต่ว่าไม่ได้รับการจัดสรร
คือคุณสาธิตเนี่ยก็ย้ำว่าหลักการพิจารณาเรื่องวัคซีนเนี่ย
เป็นของสบค แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ย
ลบบุรีเองยังไม่เป็นจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อโควิดมาก
มันก็เหมือนกับหลายจังหวัดที่ต้องการวัคซีน

ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้มีคลัสเตอร์เกิดขึ้น
ทางสาธารณสุขเองกำลังพิจารณา

ใช่เพราะลบบุรีนะมีเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ย
สัปดาห์สองสัปดาห์ก่อนปรากฏว่าเจอคลัสเตอร์ใหญ่
ใช่ แล้วก็หมอตีพูดถึงกรณีผู้ว่าสมุทรสาครด้วยนะคะ
บอกว่าก็เคารพการตัดสินใจลาออก
หลังจากประสบปัญหาทางสุขภาพแล้วก็ปัญหาส่วนตัว
คือทางตัวคุณสาธิตเองเนี่ย
ก็เห็นว่าผู้ว่าสมุทรสาครผู้ว่าปูเนี่ย
ทำงานหนักคือทำงานแข็งขัน
แม้ว่าจะเป็นคนที่เคยติดโควิดมา

แล้วก็เป็นเรื่องของกระทรวงมหาดไทยที่จะพิจารณานะคะ
ผู้ว่าผู้ว่าปูนะถือว่าเป็นต้นแบบเหมือนกันนะคุณนะ
ในการที่เป็นคนสู้โควิด จนกระทั่งตัวเองท่านเองติดโควิด ใช่
แล้วพอออกมาจากโรงพยาบาลก็ทำงานต่อนะครับ
ก็เลยเป็นที่จับตามองแล้วสำหรับตำแหน่งของผู้ว่าปูนะครับ